คุณผู้ชมคะเรื่องนี้กำลังถกเถียงกันอยู่เลยในโลกออนไลน์
คุณผู้ชมร่วมส่งข้อความมาได้นะคะมิ้วอ่านทุกข้อความของคุณผู้ชมนะคะ
เป็นเรื่องราวของครอบครัวนี้ค่ะสามีพระยาคู่หนึ่ง
เขาฝากลูกเอาไว้กับปู่และย่าของเด็กตั้งแต่แบบเบาะเลยค่ะ
ฝากเลี้ยงเอาไว้ตอนนั้นเลี้ยงไม่ไหวแต่ตอนนี้อยากจะรับกลับไปเลี้ยง
แล้วเหมือนกับว่าไปเห็นว่าปู่ย่าเลี้ยงไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่สุดท้ายปู่กับย่าคือรักหลานมาก
ไม่ยอมให้คืนกลายเป็นว่าทะเลาะกันแย่งเด็กกันนะคะคุณผู้ชม
สามีพระยาคู่นี้ถึงขั้นไปลงบันทึกประจำวันเลยนะคะสพสามโก้จังหวัดอ่างทอง
บอกว่าตำรวจช่วยหน่อยเถอะตำรวจไปไกลเกลี่ยไปเป็นคนกลาง
ช่วยคุยกับปู่ย่าของเด็กหน่อยได้ไหม นายประกาศิษย์กับนางสาวกุณฑิกาค่ะ
สามีภรรยาคู่นี้เขาอยู่ที่ชนบุรีนะคะเขามาลงบันทึกประจำวันที่สพสามโก้อ่างทองนะคะ
ขอให้ตำรวจไปคุยกับพ่อและแม่แท้ของนายประกาศิษย์ซึ่งเป็นปู่และย่าของเด็กอะค่ะ
ไกลเกลี่ยให้หน่อยได้ไหมอยากได้ลูกคืนลูกชายสองขวบหกเดือนค่ะ
คือสามีพระยาคู่นี้เขาอ้างแบบนี้นะคะบอกว่าเมื่อต้นปีก็มาเยี่ยมลูก
แต่เหมือนกับลูกพัฒนาการช้ากว่าเด็กในวัยเดียวกัน
ปู่ญาติเลี้ยงหลานไม่ค่อยดีเลยอะทำคอกขังเด็กเอาไว้
ไม่สบายใจปู่ย่าไม่พร้อมจะเลี้ยงหรือเปล่า
ตัวเองก็เลยอยากจะรับเด็กกลับไปเลี้ยง แต่ปู่ย่าเลี้ยงไปแล้วรักไปแล้ว
รักยิ่งกว่าลูกอีกนะตอนนี้รักหลานยิ่งกว่าลูกเลยนะ
เลยเกิดศึกแย่งเด็กกันค่ะคุณผู้ชมค่ะนายประกาศิษย์ถึงขั้นบอกว่าเนี่ย
พ่อแม่ผมอะ ตัดพ่อตัดลูกตัดแม่ตัดลูกเลยนะ
เพราะรักหลานมากกว่ารักผมอีก
แม่เด็กบอกว่าคลอดลูกชายได้สามเดือน
สามีตัดสินใจพาลูกไปฝากพ่อกับแม่ให้เลี้ยงนะคะ
ก็ส่งเงินค่าเลี้ยงดูให้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมหกสี่
เดือนมิถุนายนปีที่แล้วสุดท้ายเนี่ยอยากจะได้ลูกกลับไปดูแล
ก็เลยไปเยี่ยมไปเยี่ยมที่บ้านปู่กับย่า
แต่ปู่กับย่าไม่ยอมให้ลูกเธอคืนมาก็เลยทะเลาะกัน
และล่าสุดที่ไปเยี่ยมเนี่ยค่ะลูกพัฒนาการช้าจริง
ตักข้าวเข่าปากก็อมไม่เคี้ยว
ไม่พอใจอะไรก็ทุบตัวเองตีตัวเอง

เด็กถูกขังอยู่ในคอกด้วย
แม่เด็กก็เลยบอกว่าขอลูกคืนเถอะ
แต่ปู่ย่าก็ไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมเลยกลายเป็นทะเลาะกันนะคะ
ลูกผมสองขวบครึ่งกว่าแล้วก็จะเข้าเรียนแล้ว
ก็ยังไม่สามารถช่วยเหลืออะไรตัวเองได้
ก็เลยอยากจะเอามาสอนปรับพฤติกรรมใหม่
ทางแฟนผมก็อยากให้ลูกผมอยู่กับทางโรงเรียนได้อะไรอย่างนี้

ก็เลยมีการทะเลาะกันนิดทะเลาะกันนะครับผม

เด็กจะสามขวบแล้วควรช่วยเหลือตัวเอง
ควรมีพัฒนาการที่ดีกว่านี้
วันนี้นะคะเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทอง
ไปพบกับปู่และย่าของเด็กค่ะ
นายอาดูลและนางรัตนานะคะ

นำหลานมาฝากเลี้ยงตั้งแต่แบบเบาะ

เลี้ยงไม่ไหวไม่มีใครดู

มาหาเด็กแค่สามครั้งเองนะปู่บอก

เคยตกลงกันว่าจะให้หลานเรียนที่โรงเรียนในอำเภอสามโก้ที่อ่างทอง
แต่หลานจะสามขวบก็ยังไม่ได้ดำเนินการ
ลูกชายมาขอเงินสองแสน
จะเอาไปให้ลูกสะพ้ายทำธุรกิจ
พอตัวปู่ไม่มีเงินให้กลายเป็นเนี่ยมาเป็นเรื่องเป็นราว
ฟ้องร้องจะแย่งหลานปู่งงมาก
แล้วขอชี้แจงหน่อยนะที่ลูกสะพ้ายมากล่าวหาว่า
โอ้โหเลี้ยงเด็กไม่ดีเลยเลี้ยงเอาไว้ในคอก
จริงแล้วทำคอกขึ้นมามันเป็นคอกสำหรับเด็ก
ป้องกันอันตรายไม่ให้เด็กไปเล่นกับปลั๊กไฟ

คุณปู่เสียงสั่นน้ำตาคลอเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คุณปู่บอกว่าเลี้ยงมาก็รักก็ผูกพัน
จริงแล้วก็เข้าใจว่าพ่อแม่แท้ก็อยากจะเลี้ยงลูกตัวเองใช่ไหม
แต่ปู่ไม่มั่นใจตัวแม่เด็ก
เพราะแม่เด็กยังไม่เคลียร์กับสามีเก่าให้จบเลย
เรื่องส่วนตัวยังเคลียร์ไม่จบเลยเลยเป็นห่วงหลาน
ขอให้หลานโตกว่านี้หน่อยได้ไหม
และพ่อแม่แท้พร้อมกว่านี้หน่อยได้ไหม
ปู่กับย่าก็พร้อมให้รับกลับไปดูแล

ทีนี้เราก็เลี้ยงมาถึงขนาดนี้เราก็ทำใจไม่ได้
โตซะหน่อยแล้วเอาไปเราไม่ว่าเลย
ก็บอกว่าพอไปช่วยคุยนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าทั้งปู่ทั้งย่า
แล้วพ่อกับแม่เด็กขอยุติปัญหาลงแบบนี้ก็แล้วกัน

ทางฝั่งปู่ย่าก็เลี้ยงไปครึ่งเดือน
พ่อแม่เด็กก็เลี้ยงครึ่งเดือน

บอกว่าเอาจริงไม่ได้มีเจตนาจะล่วงเกินนะแต่
แค่อยากจะให้ลูกมีพัฒนาการเหมือนเด็กคนอื่น

รอที่จะรับลูกกลับไปเลี้ยงแล้ว

ก็ขอให้เลี้ยงดูให้ดีก็แล้วกัน